อย่างที่บอกไปแล้วคุณผู้ชมได้เห็นภาพแว๊บไปแล้ว
ตอนที่โคศกสวบคแถลงและมีภาพนายกรัฐมนตรีในสภา
เพราะว่าเป็นการประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
ในการพิจารณาเรื่องของพรกรกู้เงิน หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท

เมื่อเช้านายยกรัฐมนตรีเข้าสภา
ก็ตอบคำถามสั้นกับผู้สื่อข่าว
แค่ว่าก็เตรียมตัวมาแค่นั้นเองนะฮะ
ส่วนเรื่องของการประชุม

ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์มาวิเคราะห์ให้ฟังครับ

วันนี้ต้องตามเรื่องการประชุมสภาครับ
เพราะว่ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตามกัน
คือเรื่อง ที่รัฐบาลจะนำพระราชกำหนดพรบกู้เงิน
ล้านบาท เข้าขออนุมัติต่อสภา
เพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมาย
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่า
เมื่อรัฐบาลมีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องใช้เงินไปทำอะไรก็ได้
ถ้ารอขออนุญาตขออนุมัติจากสภา

รัฐบาลก็ใช้มติคณะรัฐมนตรีออกมาเป็นพระราชกำหนด
ให้มีผลบังคับใช้ไปก่อน
พอมาถึงวันหนึ่ง สภาเปิดได้
สภามีการประชุมกันได้
รัฐบาลก็นำพระราชกำหนดที่ว่านั้นน่ะ
ไปเข้าขออนุมัติต่อสภา
เมื่อสภาอนุมัติแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ ก็เอา ก็เอาเรื่องที่ว่านั้นน่ะ
ที่ผ่านการอนุมัติไปประกาศใช้ได้
จากพระราชกำหนดก็กลายมาเป็นพระราชบัญญัติหรือกฎหมาย
ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่รัฐบาล
นำพระราชกำหนด เงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
ไปขออนุมัติต่อสภา
โดยสภาพความเป็นจริงไม่มีปัญหาหรอกครับต้องผ่านอยู่แล้ว
เพราะว่าโดยธรรมชาติเสียงของรัฐบาล

และโดยข้อเท็จจริง ฝ่ายค้านเขาก็ไม่ได้ขัดข้อง
ที่จะเอาเงินกู้เหล่านี้ ไปช่วยเหลือเยียวยา
แก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดและการเยียวยา
แต่ว่า เวทีวันนี้เขาจัดไว้ สามสี่ วัน
ไม่ใช่แค่เอาเข้าไปอนุญาตและอนุมัติกันได้เลย
ฝ่ายค้านเขาจะมีเวลาในการอภิปรายติติงเสนอแนะ
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ
ที่เรากู้เงินมากที่สุด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท มากที่สุด
ฉะนั้นเมื่อเงินจำนวนมาก
ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบ ของสภาผู้แทนราษฎร
เขาก็เป็นห่วงว่าที่รัฐบาลเสนอมาเนี่ย
มันมีตรงไหนที่ยังบกพร่องยังหละหลวมยังไม่ชัดเจน

เพราะฝ่ายค้านถือว่าเขาตรวจสอบในนามตัวแทนของประชาชน
เขาจะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตีแผ่
ฉะนั้นวาระสำคัญอย่างนี้
หนังสือพิมพ์ก็ให้ความสำคัญ
เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ ก็พาดหัวว่า
ตู่นำทีม สิบหก รัฐมนตรีแจงสภา
ก็แปลว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เมื่อสักครู่เห็นแวบนายกก็ไปชี้แจงในสภาเอง
แล้วก็ชวนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง สิบหก คน
ไปแจกแจงไปตอบข้อสักถามของสภาด้วย
หนังสือพิมพ์มติชนบอกบิ๊กตู
กับสิบหกรัฐมนตรีแจงสภาวันนี้
ส่วนประเด็นที่ตามมาคือประเด็นจากพรรคเพื่อไทยครับ

เขาบอกว่าเมื่อพรกสามฉบับ
ของฝ่ายรัฐบาลผ่านไปแล้วเนี่ย
เขาขอยื่นเสนอพรบแก้ไขเพิ่มเติมสามฉบับนี้

เพราะเขาอ้างว่าในส่วนที่
ฝ่ายค้านจะยื่นเสนอนั้นไปเนี่ย
มีเรื่องครอบคลุมในเรื่องการเยียวยา
ท่วนทั่วมากกว่า พรกหรือกฎหมายของรัฐบาล
แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่พักเพื่อไทย

ก็คือว่า ทำยังไงที่จะให้การใช้เงินจำนวนมากนี้
มีระบบตรวจสอบที่ชัดเจน
เช่นเออทำยังไงใช้เงินไปสักพักหนึ่ง
เดือนหนึ่งหรือสักระยะหนึ่ง
ก็เอามาแจกแจงให้สภาฟังว่า
ได้ใช้เงินเหล่านั้นไปถึงไหนยังไง

เพราะเขาเป็นห่วงว่าการใช้เงินมากเหล่านี้
ถ้าไม่รัดกลุ่มไม่ชัดเจน
มันจะเกิดการทุจริตกันตามมา
ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายค้านจะตีตนไปก่อนค่าย
แต่บ้านเราเนี่ยทุกครั้งที่มีการใช้เงินแบบเร่งด่วน
กู้เงินมามากแบบนี้
เรามารู้กันทีหลังทุกทีว่า
มีการทุจริตคอร์รัปชันกัน

แล้วคนสุดท้ายขึ้นมาเรื่องก็ส่งถึงศาล

มีหลายเรื่องหลายคดีแล้วนี่ครับ
ยิ่งคราวนี้ เงินมันมาก
เงินที่ใช้ในการเยียวยา ห้าพัน บาทต่อคน สามเดือน

เพราะว่าตัวเลขมันจะยันกันว่า
ไปกี่คนแจกจ่ายไปกี่คน
คนละ ห้าพัน บาทสามเดือนเป็นเงินเท่าไหร่
มันคูณบวกลบคูณหารออกมาได้
แต่ว่าเงินก้อนหนึ่งคือ เงินสี่แสนล้าน
ที่จะเอาไป ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก
อันนี้แหละที่ฝ่ายค้านเขาต้องการความชัดเจนว่า
ที่จะไปฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง
แล้วมีมาตรการยังไงที่จะให้รัดกลุ่ม ให้ตรวจสอบได้
ฝ่ายค้านก็เป็นห่วงเรื่องนี้
ฉะนั้นวันนี้ในสภาเราจะได้ยินว่า
ฝ่ายค้านก็จะคุยเรื่องนี้กันเยอะ

นักวิชาการหรือเครือข่ายต่อต้านคนโกงต่อต้านคอร์รัปชัน
เขาก็ส่งสัญญาณคุณมานะเนี่ยบอกผมมาหลายวันแล้วว่า
ต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้หน่อย
เพราะเป็นห่วงว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันกัน
นโยบายอาจจะดีแต่พอถึงลงไปในทางปฏิบัติ
มีการทุจริตคอร์รัปชันกันมันก็เกิดความเสียหาย
แล้วอย่าลืมว่าการกู้เงินคราวนี้เนี่ยกู้มาทำอะไร
กู้มาเยียวยาช่วยเหลือประชาชนทั้งในภาพรวมเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ทั้งในภาพปัจเจกชนก็คือว่าเอามาเยียวยาให้ประชาชน
ถ้าเงิน มันสะเทือนใจครับ
มันจะสะท้อนว่าแม้ในช่วงที่ ประชาชนลำบาก ประเทศชาติลำบาก
ก็ยังไม่วายที่จะมีการฉวยโอกาสทุจริตเงินก้อนนี้กัน
วันนี้เราจะได้ฟัง ฝ่ายค้านที่จริงฝ่ายค้าน ก็น่าจะ
ถ้าทำการบ้านกันจริงเนี่ยฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ตรวจสอบได้ดี
เพราะอะไรดูครับ เพราะฝ่ายค้านหลัก ชุดนี้คือพรรคเพื่อไทย
เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย
รู้เส้นสนกลในในการใช้จ่ายเงินเส้นทางการจ่ายเงินเนี่ย
รู้อย่างดีว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมันไปตรงไหนยังไง
เพราะเคยเป็นเป็นรัฐบาลมาก่อน
สอง รัฐมนตรีหลายคน ที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ในตอนนี้
ก็เคยเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการอยู่ในหลายกระทรวง
ฉะนั้นวิธีการจะตรวจสอบได้ไม่ยากหรอก
ข้าราชการนี่แหละ เป็นคนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบทุกชนิด
หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องที่มันเฉาโชว์ขึ้นมา
เป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาก็เพราะ ราชการเขาทนดูไม่ได้
ราชการเขาทนเห็นการทุจริตไม่ได้ข้าราชการก็เอาเรื่องไปบอกนักการเมืองฝ่ายค้าน
นักการเมืองฝ่ายค้านก็เอามาอภิปรายแล้วเรื่องก็เฉาโช
แม้กระทั่งสื่อมวลชน สื่อมวลชนก็มีความสำคัญครับ
ในการที่จะคอยตรวจสอบ ผมเนี่ยทำหนังสือพิมพ์มานมนาน
หลายครั้งที่ได้เอาข้อมูลมาตีแผ่ขุดคุย ให้มีการเปลี่ยนแปลง
ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลมาจากข้าราชการ
ข้าราชการที่เขาทนดูไม่ได้เขาทนไม่ไหว
ที่เห็นมีการทุจริตคอลลับชั่นกันเขาก็ส่งข้อมูลให้ฝ่ายค้าน
เขาก็ส่งข้อมูลให้สื่อ ฉะนั้น เรื่องมันก็มีปัญหาขึ้นมา
วันนี้เราก็ต้องคอยดูคอยตามดูนะครับว่า
แต่ละคนเขาเป็นห่วงตรงไหนยังไง
เราไม่อยากให้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท
แล้วกลายเป็นเหยื่ออันโอชะ ของ ของใครก็ตามแต่ที่ใช้โอกาสนี้
นายกรัฐมนตรีนั่น ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่า
จะควบคุมการใช้จ่ายเงินอย่างโปร่งใสและสุจริต
นายกท่านก็มีเจตนาดีแต่ในขั้นปฏิบัติ
เราจะไว้ใจได้ได้มากน้อยแค่ไหน
คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกรัฐบาล
ท่านก็บอกว่า โครงการที่เสนอต้องมีแผนงานอย่างชัดเจน
นี่หมายถึงว่าฝ่ายข้าราชการฝ่ายฝ่ายฝ่ายรัฐบาลนะ
ต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรองทำหน้าที่พิจารณา
และมีระบบตรวจสอบอีกหลายส่วน รวมถึงภาคประชาชนที่สามารถ
ร่วมกันตรวจสอบการใช้เงินกู้หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านล้านบาทนี้ไปด้วย ซึ่งรัฐบาลจะนำทุกโครงการ
เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
ในการช่วยดูแลรายละเอียดโครงการต่าง
รัฐบาลขอยืนยันว่าจะใช้เงินกู้ทุกบาททุกสตังค์ให้คุ้มค่า
ให้มีประสิทธิภาพและช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมให้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้ อันนี้โฆษกท่านก็บอกว่า
จะนำทุกโครงการเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
ดูรายละเอียดต่างๆคำถามก็คือว่า
เรื่องนี้ประชาชนธรรมดาไม่มีปัญญาตรวจสอบหรอกครับ
ถึงจะเข้าไปในสู่ไปดูในระบบอิเล็กทรอนิกส์
แต่ว่าการตรวจสอบมันไม่ได้ง่าย เราไม่มีทางรู้เลยว่า
โครงการไหน ไม่ตรงไปตรงมาโครงการไหนทุจริตคอร์รัปชัน
ฉะนั้นก็ก็ต้องหวังพึ่งฝ่ายค้าน หวังพึ่งฝ่ายค้าน
เพื่อให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบแทนประชาชน
เพราะอย่างที่บอกว่าฝ่ายค้านก็เคยเป็นรัฐบาลมา
รัฐมนตรีหลายคนก็เคยนั่งว่าการกระทรวงสำคัญสำคัญมา
แล้วก็มาเป็นฝ่ายค้านอยู่ในตอนนี้
นี่คือเรื่องที่ประชาชนอย่างเราเรา จะต้องคอยติดตาม
จะค่อยๆติดตามไปดู รายการขีดเส้นใต้ก็จะตามดูว่า
แต่ละโครงการแต่ละโครงการที่จะทำออกมาในลักษณะเอาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ตัวเลขตั้งสี่แสนล้านนั้นทำอะไรบ้าง
ส่วนตัวเลขการเยียวยาการชดเชย ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท สามเดือน

แต่ว่าฝ่ายค้านเขาบอกว่าในร่างของเขาเนี่ย
ที่เขาจะเสนอแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย
เขาจะเยียวยาประชาชนให้ทั่วถึง
และเป็นธรรมมากกว่าที่ฝ่ายรัฐบาลดำเนินการอยู่
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ที่จะต้องตามเรื่องในสภาต่อครับ